เดี๋ยวดูภาพกันอีกสักครั้งหนึ่ง ฟึบเหมือนก้มหลบอะไรแต่ว่าตรงนี้ไม่พ้นฮะ
มีสายสลิงเนี่ยเป็นสายเคเบิ้ลเนี่ยมันห้อยขวางอยู่ โอ้โหโชคดีจริงจริงนะครับ
ไม่ถึงขั้นคอขาดแบบเสียชีวิตบาดเจ็บหนัก

ว่าเขารอดมาได้เพราะอะไร
แล้วเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ขับผ่านมา นี่นะครับ แล้วก็เกี่ยว คือสายมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก
อืม ด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะแล้วสายเนี่ยมันห้อยอยู่
ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นพื้นที่บ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะฮะ
จักรยานยนต์เขาก็ขี่มาตามถนนนั่นแหละ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของอู่ซ่อมรถที่อยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุเนี่ย
บันทึกภาพเอาไว้ได้ ถ้าเราดูภาพจากกล้องวงจรปิด ตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ
จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ผ่านจุดที่สายเคเบิ้ลเนี่ยห้อยลงมา
รถบรรทุกเกี่ยวไปแล้วนะ เหมือนก้มหลบอะไรด้วยนะ แล้วอีกแปดวินาที ค่ะ ใช่ค่ะ
คันที่หนึ่งคันที่สอง มีคันอื่นเขาเขาไม่โดนนะฮะโชคดีจริงๆนะครับนี่แต่คันนี้มาเนี่ย
จังหวะอยู่ซ้ายสุดพอดี ค่ะยังดีที่ไม่เจ็บหนักยังดีที่รถคันข้างหลังเนี่ยโอ้โหไม่มาทับไม่มาอะไร
ไม่งั้นยุ่งเลยไม่อย่างนั้นยุ่งเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านนะ
แล้วก็เกี่ยวสายสื่อสารสายเคเบิ้ลเนี่ยหล่นลงมา กล้องวงจรปิดก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ
คือคนแถวนี้บอกว่าความจริงเนี่ยเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ไม่มีการเข้ามาแก้ไขให้อย่างถาวรอย่างจริงจัง
และนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะครับ มีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมาบ่อยครั้งแล้ว
ก็บ่อยครับผมก็มีรถมาบ่อยเราก็เคยร้องเรียนไปก็ไม่มีหน่วยงานมาตรวจสอบดูแลครับผม
เห็นสายไฟมันกระชากก็ก็ออกมาดูครับผม ก็เห็นสายมันหย่อนลงมาเป็นตัวยูครับ
แต่ถ้าระดับมอไซค์วิ่งมาก็ช่วงคอพอดีครับผม เราเห็นเราก็เลยไปเก็บกับสายไฟล็อกกับสายไฟไว้ครับ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบดูแลครับผมว่า ก่อนมันจะมีเหตุที่สลดกว่านี้ครับผม
อันนี้มันก็เป็น ดีแล้วที่น้องเขาไม่ได้เป็นอะไรมากครับผม
อันตรายมากเลยค่ะแล้วก็สงสารน้องด้วยแบบเลิกเรียนมาอย่างเงี้ยก็กลับบ้านก็เกิดอุบัติเหตุ
ถ้ามาแรงกว่านี้อาจจะเป็นเยอะกว่านี้ด้วย อยากให้ทำให้มันดีกว่านี้ค่ะ
แบบรถรถมันก็ผ่านเยอะด้วยแถวเนี้ยพวกที่ขึ้นแบบจะเข้าปั๊มน้ำมันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนอาการของพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะ น้องต้อมนะครับ ค่ะ
น้องต้อมชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
ดูที่คอนี่คุณเขียนมาสอน โอ้โหแผล โอ้โห
นี่นี่ขนาดเป็นน้อยนะ
คำถามก็คือว่าตอนเกิดเหตุที่เห็นลอยหูพึ่งขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย

ตอนนั้นกำลังขี่รถจะกลับบ้าน

สายไฟสายเคเบิ้ลมันห้อยลงมาโยกหัวหลบแล้วแต่ไม่พ้น สายมันเกี่ยวคอโชคดีมากๆวันนั้นท่านผู้ชมดูนะฮะ ที่น้องเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตมา เขาใส่แบบคอเนี่ยมัน ให้รูดรูดมันถึงคอเลยอะตรงปกอะ อ่ารูดปกมาปิดคอเลยนี่มันเลยเกี่ยวตรงเสื้อแจ็คเก็ต แบบเสื้อปิดคอ
โหยังดีเนอะแต่แผลก็เยอะอยู่ดีอะ
ถ้าไม่มีแจ็คเก็ตนะคุณเขียนมาสอนนี่ขนาดมีเสื้อแจ็คเก็ตรองไว้นะฮะ
น้องต้อมบอกถ้าไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตที่ว่ารูดมาถึงคอเนี่ยยุ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
พอเกิดเหตุก็โทรไปบอกแม่นะหลังจากนั้นก็มีคนพาไปโรงพยาบาล
นี่วันนี้อาการเนี่ยยังปวดหัวอยู่เลยยังเจ็บคออยู่เลย

ตอนเห็นนี่เรา ตอนขี่มาเรามองเห็นสายอะไรไหม อืม ไม่เห็นครับ พอ จะไปใกล้ๆค่อยเห็นครับ อ่าเห็นในระยะไหนครับผม ประมาณนี่ครับคานเนี่ย อืม อะของ พี่ยศครับ ตอน เห็นนี่เราได้ได้หลบไหม มันมัน มีจังหวะหลบใช่ไหม มันหลบหลบไม่พ้นเหรอครับหรือว่ามันมันยังไงมันถึงได้ อ๋อมันเกี่ยวเกี่ยวกับหมวกกันน็อกหรือว่าเข้าคอเลย หลบเลยครับครับ ไม่พ้นครับ ไป
โอ้โหโชคดีวันนั้นรูดเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมา

ท่านผู้ชมครับคุณแม่ของน้องต้อมบอกว่า
วันนี้ทางกศธชแล้วก็บริษัทสายสัญญาณ
ที่เป็นเจ้าของสายเนี่ยมาหาที่บ้านแล้วนะครับ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบเยียวยาต่าง

เกี่ยวกับการมาแสดงความรับผิดชอบต่างนะครับ
แล้วก็ฝากบอกไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ายังไง
ก็ขอให้ดูแลให้มันปลอดภัยกว่านี้หน่อย
ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรยังไงขึ้น

เราคงจะห้ามรถบรรทุกไม่ให้วิ่งผ่านไม่ได้
แต่ทำยังไงให้มันสูงแล้วบอกรถบรรทุกไม่เกี่ยว

มันอันตรายจริง ใช่ครับ